เอาอีกแล้วเมื่อกี้จะเมื่อกี้จะเปลี่ยนแหมติดใจเลยสิคนดูเป้าหน่อยชอบ
เลยวันนั้นคนพูดถึงเป้าหนุ่มใหญ่โอ้ยชอบใหญ่
เมื่อกี้จะเปลี่ยนขึ้นมา ชอบใหญ่เลย

เออปิดปิดเอาไว้ปิดดี

ฝุ่นเชียงใหม่ขึ้นที่หนึ่งโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ต้องบอกว่าสถานการณ์ช่วงนี้ของเชียงใหม่เนี่ยคือหนักหนาสาหัสจริงนะคะ

ละอองส่วนใหญ่ก็คือสาเหตุเนี่ยก็จะมาจากเรื่องของการเผาป่า
เป็นไฟป่าด้วยนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็ถูกลมพัดเข้ามาปกคลุม
ถ้าเป็นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เอง
สูงถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
เรียกว่าทุบสถิติสูงที่สุดในรอบหลายปีเลยนะคะ
ส่วนในตัวเมืองเนี่ยก็วัดได้สามร้อยเก้าสิบแปดไมโครกรัม
กลับมาเป็นที่หนึ่งที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุด
ก็ส่งผลให้โรงพยาบาลต้องปรับห้องปลอดเชื้อโควิด
ตอนนี้ปรับให้มาเป็นห้องปลอดฝุ่นแล้วนะคะ

แล้วก็มีการส่งทีมเวชกรรมชุมชนดูแลกลุ่มที่เปราะบางด้วย
ซึ่งนายนิรัตน์พงศิทธิถาวรก็เปิดเผยบอกว่า

งดหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพ
ส่วนที่ไม่ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ
เพราะว่าอาจจะกระทบกับกลุ่มภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยว

ยืนยันว่าการช่วยเหลือสามารถทำได้โดยไม่ต้องออกประกาศ
เพื่อที่จะไม่ให้กระทบต่อภาคส่วนสำคัญในพื้นที่

หรือว่าภาคการท่องเที่ยวต่างด้วยค่ะ
ซึ่งถ้าไปดูจากข้อมูลจากจิสด้าเนี่ยนะคะ
ก็รายงานจุดความร้อนของจังหวัดเชียงใหม่
พบจุดความร้อนจำนวน สามร้อยสามสิบสี่ จุดจาก ยี่สิบห้า อำเภอ
ส่วนยอดจุดความร้อนสะสมตั้งแต่หนึ่งมกราคมนะคะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็มีทั้งหมดจำนวน ห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด จุด
ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบแปดมีนา จุดความร้อนนี่อยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบสอง จุดเลยนะคะ
แล้วก็ยังเป็นวันที่ห้าของเชียงใหม่ที่ติดอันดับคุณภาพอากาศแย่ที่สุดด้วย
เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็มีแบบว่าอาจารย์เรียกว่าประจำภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ท่านก็มีการโพสต์ข้อความถึงเรื่องของการปฏิบัติตัวเพื่อที่จะรับมือกับภาวะฝุ่นทำยังไงกันบ้างนะคะ
อาจารย์บอกว่าควรจะงดหรือลดเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
อันนี้ที่เรามีการบอกกันเรื่อย
เขาบอกว่าแว่นตาแว่นกันแดด ช่วยป้องกันได้บางส่วนนะคะ

บางส่วนนะคะเพราะท่านเป็นจักษุแพทย์ด้วยนะคะ
แล้วก็ล้างตาด้วยน้ำสะอาดรวมไปถึง หยอดน้ำตาเทียมเพื่อลดอาการระคายเคือง
เพราะบางทีเวลาฝุ่นเยอะอย่างนี้บางทีเราเข้าใจแต่ว่าทางระบบหายใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เขาบอกว่าถ้าหากตาแดงเราไม่ดีขึ้นเนี่ยควรจะต้องไปพบจากสู่แพทย์นะคะ

มันมีอะไรบ้างที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

คือมันสามารถแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย
แล้วก็ทำลายอวัยวะต่างในร่างกายเราที่แบบสำคัญด้วย
และส่งผลอาจจะแบบเป็นโรคเรื้อรังแล้วก็มะเร็ง
ดังนั้นหนึ่งก็คือระบบทางเดินหายใจค่ะ
ทำให้ปอดเกิดการอักเสบระคายเคืองแล้วก็เป็นโรคระบบทางเดินหายใจได้
สองคือโรคถุงลมโป่งพองก็อาจจะทำให้เกิดมะเร็ง
เมื่อก่อนเราจะได้ยินแต่ว่าเวลาสูบบุหรี่จะเป็นมะเร็งปอด
เมื่อก่อนระวังสูบบุหรี่เนี่ยมันจะเป็นแบบถุงลมโป่งพอง

และสามค่ะโรคผิวหนังทำให้ผิวหนังอักเสบแล้วก็เป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง
โรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดการสูดฝุ่นเข้าไปมากเนี่ยทำให้เลือดมันข้น
แล้วก็ทำให้หัวใจเนี่ยทำงานหนักขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนที่ห้าก็คือโรคเยื่อบุตาอักเสบทำให้ระคายเคืองอักเสบ
ว่าจะเป็นเรื่องของตาแห้งตาแดงแสบตาคันตา
ส่วนการป้องกันและการดูแลตัวเองก็คือเนี่ยค่ะสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
มีนอนหลับให้เพียงพอนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์
หากเกิดความผิดปกติกับร่างกายไปพบคุณหมอค่ะ
ไม่น่าจะเป็นอะไรมากแต่จริงแล้วมันพาส่งผลไปที่อาจจะเป็นโรคที่มันร้ายแรงกับร่างกายเราได้
ส่งมาจากเชียงใหม่อะบนดอยสุเทพอะปกติเราเราไปเที่ยวอะไรนะ
ตรงแถวแถวก่อนขึ้นดอยอะมชอะ มันก็จะเห็น ก็คือ
แล้วก็ตรงนั้นก็ไปนี่ไงสักการะครูบาศรีวิชัย อืม
ไหว้พระเธอแล้วก็มองขึ้นไปทุกวันที่มองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็น

ครับเชิญครับ แล้วแหน่ สารแหน่ สารแหน่
ว่ะอุ้ยหน้าขาวขาวจังเลยนะ แต่งหน้าเองป่ะ
แต่งไม่เป็น แล้วใครแต่งวันนี้ดูดิหน้าหน้าขาวๆเห็นไหมล่ะ
พักนี้มีออร่านะ พักนี้ออ ฮะ

ใช้เซวาเธอใช้เซวาตัวโสมดำโสมแดง
ใช้ไปให้หมดเนอะวันนี้เอาสักนิดหนึ่งฮะ
เราเตรียมความพร้อม สักนิดนะสักนิด
ไม่อีบ้าอยู่เฉยๆสารแหน่ที่เวลา
ไม่เคยได้เป็นผู้ลาก เราลองมาสักวันหนึ่งไหมเราลอง
ไป เอาเร็วๆนะเดี๋ยวเสียเวลานะจะหมดเวลา เอา กตเอา อ่าเลือกการเลือกตั้ง สักนิดนึงอะอย่าขัดนะ

กรรมการการเลือกตั้งคุณแสวงบุญมีเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงความเตรียมความพร้อมแน่นอนว่าสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
จะมีสองแบบแบบหนึ่งคือแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยสี่ร้อยคน
แล้วก็แน่นอนที่เราได้ยินกันมาเสมอคือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
ก็คือสอสอแบบบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งร้อยคนเพราะฉะนั้นสอสอในสภาที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือห้าร้อยคนเขาบอกว่าตอนนี้เราก็ต้องอย่างแรกที่ต้องไปจับตามองก่อนว่า
คาดิเดตนายกทั้งหลายเนี่ยจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์เปล่านะอย่างเช่นลุงตู่บิ๊กป้องบิ๊กป้อม
เขาจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือเปล่าหรือบางทีเนี่ยไม่ใช่ปาร์ตี้ลิสต์แต่ถูกเสนอชื่อได้
ก็แล้วแต่ต้องไปดูตรงนั้นแต่ขนาดนี้การเตรียมความพร้อมในการรับสมัคร
รับเลือกตั้งสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้เตรียมความพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ประกอบไปด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรุงเทพมหานครในฐานะเจ้าของพื้นที่การไฟฟ้านครหลวง
แล้วก็สำนักงานกรกตเพื่อรับมือพักการเมืองที่จะมาสมัคร
ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขณะเดียวกันเนี่ยสถานที่สมัคร สถานที่
เขาจะใช้ตรงเนี้ยอาคารไอราวัฒน์พัฒนาเขตดินแดงเนี่ย
ก็จะรับสมัคร สี่ถึงเจ็ด เมษายน ก็ช่วง แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นก็จะมี
เราจะให้เห็นแล้วล่ะฮะว่าใครลงปาร์ตี้ลิสต์กันบ้างคราวนี้
กับทุกพักหมดแล้วสี่ร้อยเขตสี่ร้อยคน
เราก็ต้องไปดูว่าเท่าไหร่อะไรยังไง
มาแล้วคุณหนุ่มก็เริ่มมีแพร่ออกมา เริ่มมีออกมาแล้วเหมือนกัน
ว่าแต่ละพักเนี่ยใครเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะติดตามว่าคันดิเดตนายกของแต่ละพักเนี่ย
คือปาร์ติฤทธิ์ฤทธิ์เบอร์หนึ่งคือปาร์ติฤทธิ์ฤทธิ์ภาคเพราะว่าอย่างนี้อืมอย่างเส้นภักดิ์ไหนบ้าง
คุณมีแพมออกมาในสคริปต์เขาไม่ได้เขียน
ตามสคริปที่แองจี้เขียนมาเพราะฉะนั้น สาบานนะสาบานนะ

อีหนุ่ม ถ้ากูจับ สาบานให้มึง ตายฟ้าผ่าเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นอีอะไร ผมถาม ไม่ได้เหรอ
ไม่ผมถามไม่ได้เหรอ ฮะ คนตายเมื่อนั้นด้วย
ใครใครเบรกก่อนเป็นหมาต่อไปใครเบรกก่อนเป็นควาย
ว้าย เห่าไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวรถเมย์จะจดเอาไว้ว่าวันนี้มีทั้งหมดกี่ตัวนะ
สรุปวันนี้เพิ่งวันนี้เพิ่งเจอหมาชื่อพิกุณฑองมา

ไปเล่าตอนเบรกหรือไปเล่าอะไรของเธอได้ไหม

ถึงไหนแล้วเขาบอกว่าแปดโมงครึ่งก็จะมาจับกันจับสลากนะฮะ
ถ้าหากใครมาหลังเวลาดังกล่าวก็จะหมายเลขก็คือลันไปเลยจะลันไปเลย
อย่างไรก็ตามเงื่อนไขการลงสมัครแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย
พักจะต้องเป็นคนส่งผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งก่อน
ส่วนการสมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ย
ก็มีขึ้นที่อาการกีฬาเวทกรุงเทพเริ่มสมัคร สามถึงเจ็ด เมษายน
เวลาเดียวกันแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเนี่ย
ก็จะมีผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งแต่ละเขตเนี่ยเป็นผู้รับสมัคร
โดยจะแบ่งคนละส่วนกับกรกตนะฮะ
สำหรับจังหวัดอื่นขึ้นอยู่กับผู้อำนวยการก
ปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยแน่นอนคราวนี้ เราใช้บัตรสองใบละ
คราวเนี้ยการลงคะแนนเนี่ยจะเป็นบัตรสองใบอืม
ประกอบไปด้วยบัตรลงคะแนนผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง
แล้วก็บัตรลงคะแนนแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อ
ซึ่งยากตรงที่ว่ามันจะไม่ใช่เบอร์เดียวกัน

คราวนี้คุณก็ต้องไปดูกันว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่จะไม่ใช่เบอร์เดียวกัน
แต่มีความเป็นไปได้ที่จะได้เบอร์เดียวกันทั้งสองใบ
ส่วนเรื่องสีของบัตรเลือกตั้งนั้นตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดสี
การลงทะเบียนสำหรับใครที่จะไปเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคมไม่ได้
ที่จะต้องลงทะเบียนเลือกตั้งก่อนเนี่ยนะครับเราเตรียมระบบไว้แล้ว
แต่ชี้แจงประชาชนไม่ละเอียดทำให้ช่วงแรกเนี่ยเกิดความสับสนอยู่บ้าง
แต่ตอนนี้ก็น่าจะแก้ไขแล้วทั้งในส่วนของสำนักงานกรกตและสื่อมวลชนที่ได้ชี้แจงต่อประชาชนไปแล้ว
ว่าการลงทะเบียนนั้นต้องลงทะเบียนก่อนถึงมีสิทธิ์ไปเลือกตั้ง
ก็เดี๋ยวไว้รอไปดูนะครับว่า เรื่องราวของปฏิริษีจะมีใครบ้าง

ตั้มก็ได้มีการออกมาพูดในระหว่างที่มีการแถลงข่าวนะครับ ถึงกรณีที่คุณชูวิทย์เองได้มีการ
โพสต์เรื่องราวของเหมือนกับใบเสนอราคาหนึ่งใบซึ่งในนั้นเนี่ยก็เขียนเอาไว้บอกว่า
เป็นค่าแถลงข่าวสามแสนบาทนะครับเรื่องนี้ทนายตั้มก็ออกมาตอบในมุมทนายตั้มไป
แต่ว่าในการแถลงข่าวนั้นทนายตั้มเองได้มีการพูดพาดพิงถึงบุคคลบุคคลหนึ่ง
ซึ่งเป็นทนายความหญิงท่านหนึ่งได้พาลูกความเนี่ยไปออกรายการหัวแสน
คนก็ถามกันเยอะแยะว่าคืออะไรกันแน่คือใครกันแน่แน่นอนครับเรื่องนี้ทางฝั่งของเอ่อทนายนิด้านะฮะ
ก็ได้มีการพูดแล้วก็โพสต์ออกมาด้วยบอกว่า คนที่ไปโหนกระแสซึ่งเป็นทนายความผู้หญิงอะคงไม่มีใครหรอก
ยกเว้นเขาคนเดียว เนี่ยคือทนายนิด้าเนี่ยแหละฮะ อ่า
โอเคหลังจากนั้นก็มีการไปตามหากันนะครับว่าอ้าวแล้วคู่กรณีที่เป็นข่าวด้วยคือใคร นะครับ
ก็ปรากฏว่าไปเจอว่าเป็นแม่น้ำหนึ่งนะก็เป็นนักใบ้ตัวเลขชื่อดังนะครับ
ก็หลังจากนั้นก็ทางแม่น้ำหนึ่งเองเนี่ยนะครับก็ก่อนอันนี้ก็ยังไม่ได้มีการออกมาพูดอะไร
นิด้าก็ยังนิ่งอยู่แต่ผมเองมีโอกาสได้คุยกับทั้งสองคนแล้ว นะฮะ
ถามว่าผมต้องไปคุยเพราะอะไรนะก็เพราะว่าในวันที่ทนายตั้มได้มีการพูดเนี่ย
มีการพาดพิงมาถึงตัวผมด้วยใช่ไหมครับผมเอง เอาตรงตรงผมก็ไม่สบายใจ
ผมกลัวคนจะเข้าใจผิดหรือคนที่ฟังแล้วไม่เข้าใจความหมายเนี่ย
มันจะกลายเป็นว่าโหนกระแสเป็นคนรับเงิน อ่าผมเองก็เลยต้องคุยทั้งกับนิด้า อืม
แล้วก็คุยกันทั้งกับทางฝั่งแม่น้ำหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรต่างๆนานา
ซึ่งจริงผมเคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ผมไม่เคยพูดอะไรเพราะผมก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร
สุดท้ายเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยจนกระทั่งทราบว่าโอเคในวันที่เอ่อมาออกรายการวันนั้นเนี่ย
นิด้าก็เชิญนิด้ามาด้วยนะครับแล้วซึ่งในวันนั้นเนี่ย
ก็มาพูดคุยกันในรายการเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งของนิด้าก็บอกว่านิด้าขอยังไม่พูดอะไรดีกว่า
แต่ขอให้คุณหนุ่มไปตรวจสอบดูเองให้พี่หนุ่มไปตรวจสอบดูเองแล้วกันว่า
เรื่องราวมันเป็นยังไงผมก็ไปตรวจสอบโดยการที่โทรไปหาทางแม่น้ำหนึ่ง
แม่น้ำหนึ่งก็บอกว่าใช่ หนูจ่ายเงินไปจริงๆในวันนั้น นะครับ
ก็คือถามว่าจ่ายค่าอะไรน้ำหนึ่งก็บอกว่ามันมีจ่ายเรื่องของหนึ่งนะฮะ
ก็คือมานั่งเป็นที่ปรึกษาในรายการโหนกระแส อืม
สองหลังจบรายการโหนกระแสก็ได้มีการพาไปที่ตรเพื่อไปแจ้งความ

เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนั้นเนี่ยทางฝั่งของทนายนิด้าเนี่ยก็เก็บค่าวิชาชีพสามแสนห้า
ซึ่งมีการตกลงแล้วก็จ่ายกันไปก่อนที่จะมาออกรายการโหนกระแสก็คือเก้าโมงกว่า
ซึ่งอันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยเพราะวันก่อนผมพูดไปเนี่ยเหมือนกับผมได้ยินมาว่า
จ่ายหลัง จากออก หลังออกรายการโหนกระแส จ่ายที่หลัง
แต่พอไปดูตัวเลขจริงแล้วแล้วก็ไปดูเวลาแล้ว
แล้วก็ได้มีโอกาสคุยกับทางทั้งสองฝั่งแล้ว
เขาก็ยืนว่าเขาจ่ายกันตอนเช้าก่อนไปออกรายการโหนกระแส

แต่ในมุมของแม่น้ำหนึ่งได้มีการโพสต์ออกมา
ก็โพสต์บอกว่าเป็นการ จ่ายค่าวิชาชีพ
วันเดียวนะฮะต้องใช้คำว่าวันเดียว สามแสนห้า
คือตั้งแต่เช้ามานั่งเป็นที่ปรึกษาในรายการโหนกระแส
หลังจากนั้นก็ไป ตลนะฮะแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดี

นี่ก็สามแสนห้าเนี่ยครับ
ซึ่งหลังจากที่ทางฝั่งของแม่น้ำหนึ่งได้มีการโพสต์

คุณคุณคุณอะไรนะ
คุณปาล์มคุณคุณจามนะคุณเป็นโควิดหรือเปล่านะไม่เป็นนะโอเค
ต้องถามหน่อยสิน้องคุณเขาเป็น

ช้าแล้วนะอ้าวโอเคพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ
เธอเป็นไบโพล่านะ เธอเป็นไบโพล่า
ฝั่งของ อะไรทนายนิด้านะฮะแกก็บอกว่าโอเคหลังจากที่แม่น้ำหนึ่งโพสต์ไปแล้ว
เขาก็ยินดีที่จะพูดแล้วเขาก็มีการโพสต์ในมุมเขาออกมาว่า
โอเคตกลงก็มันก็ เป็นเป็นค่า วิชาชีพ เนี่ยนะฮะ
สลิปโอนเงินสามแสนห้าเนี่ยเป็นค่าวิชาชีพทนายความ
ชำระเข้าบริษัทนี้ได้ต่างๆนานาเนี่ยนะฮะก็คือทั้งสองมุมก็พูดออกมา
ก็ในลักษณะแบบนี้ เนี่ยนะครับ
อ่าก็เรื่องนี้ก็น่าจะ จบไม่มีอะไร

คือเขาใช้คำว่าเป็นค่าวิชาชีพทนายความ
นะแต่ว่าสามแสนห้าเนี่ยมันคือเอ่อเท่าที่น้ำหนึ่งลงมา
มันคือเป็นภาพมันเป็นราคาในหนึ่งวัน
เป็นเทปที่หนูโดนตำรวจจับเรื่องโฆษณาเว็บพนัน
และเป็นค่าทำเอกสารแจ้งความและในวันเดียวกัน
ทนายก็พาหนูไปแจ้งความที่ตรได้มีการแถลงข่าวที่นั่น
ก็ทั้งวันนี้ ใจความสำคัญคือเป็นค่าวิชาชีพ
กับทางคุณทนายเฉพาะเห็นไหมฮะเฉพาะสำหรับวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนปีหกสี่เท่านั้น
โอนกันในเวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาที
คำว่าเฉพาะสำหรับวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนหกสี่
นั่นคือหมายความว่าสามแสนห้าจ่ายแค่เฉพาะวันนั้นเท่านั้น
อืม เนี่ยฮะก็คือเป็นประเด็น
มันเป็นการตกลงโปรงใจกันไปแล้ว มันก็
จบไป แล้ว เคลียร์กันไป อ่าจบไปแล้วตรงนี้ถูกไหมฮะแต่ในมุมของผมเอง
เอาตรงก็อยู่ดีก็เรียกว่า ยืนงงอยู่ในดง
นั่นแหละ ดวงบาทาเนอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราอยู่ดีมามาลงที่เราอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเรื่องเป็นยังไงนู่นนี่นั่นมันจะพานไปถึงที่ว่าผมเอง
เรียกรับเงินด้วยหรือเปล่า เอออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น
วันก่อนชี้แจงไปแล้วในรายการวันนี้ผมไม่ต้อง ชี้แจงแล้วนะฮะ อ้าว อืมอืมอะ
เรื่องจบแค่มุมนี้เท่านั้น โอเคแต่ไปดูเรื่องนี้น่าจะยังไม่จบซะทีเดียวนะคะ
ก็รอติดตามกันไปก็คือมีตัวภรรยาคนนึงเขาตั้งท้องได้สามเดือน
ถูกสามีที่เป็นทหารเนี่ยค่ะ กระทืบเรียกว่ากระทืบนะน้ำค่ำแตกเลย
ตอนนั้นเขาท้องอยู่สามเดือนปรากฏว่าเขามีการออกมาแฉบอกว่าโดนผู้ใหญ่เนี่ย
ขู่บอกว่าจะยัดเงินด้วย คือเรื่องราวเนี้ยค่ะคุณกันจอมพลัง อืม
เขาก็พานางเสาเออายุสามสิบปีที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะมาติดตามความคืบหน้า
หลังจากถูกอดีตสามีเป็นทหารยศสิบเอกทำร้ายร่างกายขณะตั้งคันสามเดือน
กระทืบเตะต่อยนั่งทับท้องจนซี่โคงร้าวแล้วน้ำค่ำแตกค่ะ
เลือดออกในช่องคลอดจนเกือบจะแท้งลูกคือนางสาวเอเขามีการเปิดเผยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
คบหากับทหารนายหนึ่งยศสิบเอกอยู่ในค่ายจังหวัดชนบุรีซึ่งก็ทักเข้ามาจีบทางออนไลน์นะคะ
แล้วก็มีการแบบว่าคบหากันในช่วงเดือนมิถุนายนปีหกห้า ตอนคบหากันในช่วงแรกเนี่ย
ดีกับตัวเองทุกอย่างเลยก็เลยตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแฟนในค่ายทหาร
จังหวัดชนบุรี ช่วงประมาณห้าเดือนแรกที่ต้องบอกเลยว่าแฟนเขาไม่มีพฤติกรรมที่รุนแรง
แต่มักจะหึงหวงอยู่ตลอดเวลานี่คุณเอบอกอย่างนี้ ทีนี้เขาบอกว่าเขาเริ่มโดนทำร้ายร่างกายครั้งแรกเนี่ย
ตุลาคมปีหกห้าค่ะตอนนั้นก็คือไปกินข้าวกับแฟนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ซึ่งช่วงที่ตัวเขาเองไปเข้าห้องน้ำเนี่ยแฟนก็มีอาการมืนเมาคิดว่า
ตัวคุณเอเนี่ยออกไปโทรคุยกับผู้ชายคนอื่นก็เลยมีอาการหึงหวงค่ะ
ลากตัวเองเข้าไปทุบตีจากนั้นก็พาขึ้นรถแล้วก็กลับไปทันทีนะคะ
พอมาถึงที่พักในค่ายทหารเนี่ย ก็ลากขึ้นห้องนอนแล้วก็กระทืบซ้ำจนพอใจ
แล้วเขาถึงจะหยุด ตอนที่โดนกระทืบเนี่ยแม่ของแฟนก็อยู่ด้วยนะคะ
เขาบอกแบบนี้พอมีการขอร้องให้ช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อย
ก็ไม่มีใครพาไปทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยเขาแทบเดินไม่ไหวแล้ว
พอตัวแฟนได้สติมาขอโทษแล้วก็ทำร้ายตัวเอง
ต่อมาเดือนพฤศจิกายนปีหกห้าอันนี้โดนทำร้ายร่างกายครั้งที่สองนะคะ
ก็คือบอกอยู่ดีเนี่ยแฟนก็ไม่พอใจเข้ามาทำร้ายร่างกาย
กระโดดถีบลงไปที่โซฟาแล้วก็ลากเข้าไปที่ห้องนอน
โดยครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้รับบาดเจ็บก็คือกระดูกซี่โครงร้าว
ใต้ราวนมเนี่ยร้าวเบ้าตาเขียวมีรอยช้ำตามตัว
จากนั้นก็โดนทำร้ายเรื่อยมาค่ะ
จนกระทั่งวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกหก
อันนี้โดนทำร้ายร่างกายครั้งที่ห้าตอนนั้นเนี่ย

ตัวแฟนเขาเนี่ยก็คือมีอาการหึงหวงขอดูโทรศัพท์

พอขอดูโทรศัพท์คืนบ้างเพราะจับได้ว่าแฟนนอกใจ
แฟนไม่พอใจค่ะแล้วก็จับเหวี่ยงลงเตียง
ท้องเขาไปกระแทกกับขอบเตียงก็ทำให้น้ำคร่ำแตก
แล้วก็ยังเหวี่ยงตัวขึ้นไปที่เตียง
กระโดดทับท้องแล้วก็บีบคอ
พอแฟนควบคุมสติตัวเองได้ก็พาไปโรงพยาบาลชนบุรีค่ะ
ก่อนจะไล่ตัวของผู้หญิงคนนี้ออกจากบ้านมา
ทีนี้พอออกจากบ้านมาเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอะ
เขาย้ายไปอยู่กับน้องสาวที่จังหวัดชนบุรีก็ได้
ปรากฏว่าอดีตสามีคนนี้ค่ะก็คือที่เป็นทหารเนี่ย
ก็โทรศัพท์มาแล้วก็มาง้อมาง้อตลอด

แต่เขาบอกว่าพอกลับกันไปแฟนก็ยอมรับว่ามีแฟนใหม่แล้ว
ตนก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะเป็นครอบครัวเนี่ย
คุยกับผู้หญิงคนอื่นได้ไหมแต่แฟนเขาไม่ยอมค่ะ

ก็ตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีนะคะ

ตลอดระยะเวลาสิบเดือนเนี่ยหนูโดนทำร้ายร่างกายมาตลอดตั้งแต่เดือนตุลาค่ะตุลาพฤศจิกาธันวามกราแล้วก็วันเอ่อรอบสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาค่ะ คือหึงหวงแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งหนูออก ด้วยเหตุผลอะไรคะน้อง
รับแทนเพื่อน ลากคอเข้าไปในห้องอีกแล้วก็ล็อกล็อกประตูบ้าน เขาก็เหวี่ยงหนูลงใส่เตียงอีกแล้วก็มีการฉุดกระชากลากถูกันที่เตียง
เนี่ยค่ะก็คือหลังจากที่เป็นประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ
เธอก็บอกว่ามีผู้ใหญ่ในค่ายทหารเนี่ยโทรมา
โทรมาบอกว่าขอให้มันจบเรื่องได้ไหม
โดยบอกว่ามันเป็นเพียงเรื่องที่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
ทำให้ตัวเองเนี่ยเขาบอกว่าเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทีนี้ก็ไปดูในส่วนของทนายความค่ะนางสาวอังสวีนะคะ

สามารถที่จะเรียกร้องตามสิทธิ์ได้แบบเต็มที่เลยทั้งอาญาแล้วก็แพ่ง
เขาบอกว่าในส่วนของอาญาเนี่ยจะถูกนำไปพิจารณาตามกระบวนการของทหาร
ซึ่งเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีความกังวลใจ
เพราะกระบวนการพิจารณาก็จะเหมือนกับแบบว่าสารอาญาทั่วไปนะคะ
ยืนยันว่าจะดูแลผู้เสียหายให้ดีที่สุด

บอกว่าผู้หญิงไม่ใช่กระสอบทรายที่จะมาเตะต่อยได้ตามใจชอบ
เรื่องนี้พอมันเกิดขึ้นก็ต้องไปถามทางกองทัพภาคที่หนึ่งล่ะค่ะ

เป็นเอกสารกรณีตามที่ปรากฏข่าวเนี่ยค่ะ
บอกว่าทางกองทัพภาคที่หนึ่งขอเรียนให้ทราบว่า
หน่วยต้นสังกัดของกำลังพลดังกล่าว
ได้ให้การช่วยเหลือผู้หญิงคนดังกล่าว
ซึ่งอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยากับกำลังพล
โดยการรับรู้ของญาติทั้งสองฝ่าย
ด้วยการนำเข้ารักษาตัวค่ะณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนาคมปีหกหก
รวมถึงหน่วยงานมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน
โดยลงโทษทางวินัยกำลังพลขั้นต้นด้วยการ จำขังสามสิบวัน
โดยโทษสถานอื่นอยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ
สำหรับเรื่องของคดีการทำร้ายร่างกาย
บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของคู่กรณีเนี่ย
จะประสานกับตำรวจให้ดำเนินคดีให้เป็นไปตามกฎหมาย
แล้วก็ในเรื่องของการขอคืนรถจักรยานยนต์
ซึ่งทางฝ่ายหญิงต้องการให้กำลังพลคืนเนี่ย
ได้ดำเนินการส่งคืนตามความต้องการเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็วันที่ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาที่สพเมืองชนบุรี
หน่วยต้นสังกัดและกำลังพลจะประสานคู่กรณี
เพื่อจะเยียวยาด้วยความเหมาะสม
เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับคู่กรณีอย่างที่สุด
เนี่ยเป็นเอกสารชี้แจงออกมาแบบนี้นะคะ
ก็คือ แต่ว่าตอนที่ตัวน้องเขาเข้าไปแล้วไปเหมือนกับเข้าไปที่โรงพยาบาลอะ
ก็จะจับน้องเข้าไปอยู่ในคือเหมือนกับในส่วนของผู้ป่วยจิตเวช
ซึ่งตัวน้องเขาบอกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้ป่วยจิตเวทอะไรเลย

แล้วปรากฏว่าก็มีเจ้าหน้าที่จะเอาเอกสารมาให้น้องเขาเขียน

มีเซ็นให้เขียนเองเลยเป็นลายมือน้องเขียนเองแล้วบอกว่าให้เขียนแบบนี้แบบนี้แบบนี้
โดยการที่บอกว่าจะไม่เอาเรื่องไม่มีการแจ้งความตรงนี้นั่น

เออเขาทำไม่ได้ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่คนนั้น ฉีก

แล้วตัวน้องอะ ก็ไปเก็บแล้วก็มาต่อต่อแล้วก็ถ่ายรูปมา

อันนี้

เขากลัวด้วยแหละว่าเขาจะไม่ได้รับความยุติธรรมไงอันนี้

คือมันดูแล้วมันก็แปลกไปหมดอะ
ว่าทำไมแบบว่าต้องไปบังคับเขียน

เพราะเรื่องใครทำผิดก็ไม่ควรจะปกป้องเนอะถ้ามันผิดเอาจริง
อืม เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะผมบอกวันที่ออกรายการโหนกระแสผิดนะ
เออจริงเนี่ยมีทีมก็ส่งมาแล้วเขาบอกว่าจริงมันคือวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนปีหกสี่
นะฮะไม่ใช่สิงหานะ โอเค นะครับ
เอ้าไปดูภูวิลล่า โอ้โหผีเข้า
สาวเที่ยวภูวิลล่าถูกผีเข้า หมอปลาเตรียมดู
หมอปลาเตรียมไปดูแล้วว่าอะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าคนไปพูดถึงกันเยอะพอสมควร
อะไรเนี่ยค่ะ ชื่อ ถ้าพูดแล้วเขาเปิดเป็นภูวิลล่าแห่งหนึ่ง
อ่าวิน แห่งหนึ่งแห่งหนึ่ง อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวคนจะไม่ไปไม่ไปของเขาไม่ ดี อ่าจังหวัด อะไรอยาก รู้อะอันเนี้ย แห่งหนึ่งแล้วกันอืม ไม่ต้องบอกจังหวัด
อยากรู้จังหวัดไม่ต้องบอกชื่อโรงแรมได้ไหมคะ โอ้โหพัทยาเยอะแยะ อะพัทยา เนาะมันเยอะไปหมดเลย
ปรากฏว่านางสาวอภิชยาเนี่ยไม่บอกนามสกุลด้วยเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้เขาไปเที่ยวภูวิลล่าแห่งหนึ่ง
ที่พัทยา ปรากฏเจอเงาสีดำ ๆมึงตกใจแล้วหนุ่มผียัง ไม่ทัน จะมา อีหนุ่มมึงตกใจเลยกลางวันมึงตกใจอย่างนี้บ้างนะหนุ่มเนาะ ครับ อุ้ยยัง ไงตกใจ โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ตกใจอืม
เหมือนผีเข้าตนเนี่ยเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกเมืองนามาจากต่างประเทศ
ก็เลยอยากจะไปเที่ยวกับครอบครัว
จึงไปพักที่ภูวิลล่าหลังใหญ่นะ เป็นบ้านหลังใหญ่หลังใหญ่นะ
คิดดูว่าทั้งหลังพักได้เกือบสามสิบคน

ตอนไปถึงบ้านพักก็แน่นอนไปเที่ยวเนอะ

ปกติแบบบ้านพักพวกส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าสี่ทุ่ม
ช่วยแบบว่างดใช้เสียงหน่อยต้องมาบอก

เพราะทั้งบ้านอยู่กันสามสิบคนได้

โอ้ถ้ายิ่งกระเทยไปกันเยอะนี่เสียงดังมากเนอะ อืม

แล้วถ้ากระเทยรวมตัวห้องนอนได้สามสิบคน
มันมีบ้านหลังอื่นคนแถวนั้นเปล่า
ซึ่งเขาก็ดื่มกันอยู่อะ อืม

ผมไหมล่ะก็เราไปเที่ยวจะไปเงียบได้ยังไง

ก็เลยแจ้งก็บอกว่าอะปิดเพลงแล้ว

แม่ลงให้แม่ลงลงให้แม่ลงให้แม่ลงให้กาลีลง

เชิญปู่ เชิญปู่ มา กูไม่กู

ให้เขาดู อ่าให้เขาดูว่า คนเข้าในบ้าน

เนี่ย ลง หายไปเลยนะ

ล่าปู่เชิญปู่
กูไม่กลัว
เอาเลยเอา แม่เอาแม่
กูไม่กลัว กูไม่กลัว ปู่เชิญปู่ ปู่เชิญ

เขาไปด้วยกันกับ ไปบ้านนี้ เขามาด้วยกันนี่ไงคนที่ไปเที่ยว
กำลังดริ้งกันอยู่ก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมา

กรีดร้องออกมาไม่เป็นภาษาคนเลย

รู้สึกตัวทุกอย่างแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้เลย
น้องสาวเล่าให้ฟังว่าผีเข้าอยู่ประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมง
อะมึงตกใจนะ เดี๋ยวอันนี้ตกใจจริง

อันนี้สี่ห้าชั่วโมงเนี่ยนะ เข้าอยู่สี่ห้าชั่วโมง
พอผีออกพี่สาวก็หมดแรงครอบครัวก็ไปหาหลวงพ่อออส
หลวงพ่อออส แล้วยังไงอีก วัดสายไหมเธอ
นะท่านก็บอกว่าเป็นผีเจ้าที่ที่ไม่พอใจเพราะเราไปลบหลู่ท่าน
ตอนเข้าไปที่บ้านพักก็ไม่ยอมไหว้
จุดทูปบอกกล่าวทำให้ท่านไม่พอใจ
ซึ่งหลวงพ่อก็ให้ตระกุดมาพกติดตัวก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น

นี่อันนี้แหละ เนี่ยเนี่ยฟัง
อันนี้ตอนที่ไหน
เนี่ย อันนี้ตอน

นี่

ร้องเสียงดังโอ้ย ลำโพงอะ เปิดลำโพงอะ
มาส่วนพันยา หูน่ะต่อไปหูน่ะมันอยู่ได้มันอยู่ไป ลำโพงอยู่ไหน ว่าแบบว่าแอลเขาโทรมาเตือนเรื่องเสียงดังแล้วแล้วเขาเลยปล่อยอะไรมาทำแล้วไปเถียงเขาอะเจ้าของบ้านเลย เออ ของความ กูรู้ไง ไอ้มึงรู้ดิว่า มึงรู้ดิว่า เฮ้ย
มึงเก่ง เจ้าของบ้าน ไม่ได้นางเปิดบทสวดมนต์ไล่ผี บทสวดบทสวดบทสวด ต้องเจอ YouTube บทสวดแล้วอย่างเงี้ย มึงคือผีพม่าใช่ไหมกูบอกอีควาย นึกว่าจะไง
เพื่อนบอกไม่ต้องสวดเดี๋ยวสวดยิ่งเข้ากว่าเธอ แต่นางดิ้นนะนางดิ้นนะเหมือนเหมือนเอ็กโซซิสเลยอะ
น้องสาวเขากล่าวว่าตอนที่พี่สาวตัวเองเนี่ยถูกผีเข้าทุกคนก็พยายามถามว่าเป็นใคร
มาจากไหนก็จับใจความได้ว่าเป็นผีพม่า เป็นผีผู้ย่าคนหนึ่งที่ตายอยู่บนชั้นสองของบ้านเนี่ยแหละ อุ้ย
เอาเหรอเธอย้ำว่าตายจากความซื่อสัตว์
โดยหลังจากนั้นปุ๊บพี่สาวมีอาการแบบนี้ก็ไปเล่าให้แม่บ้าน

ก็ไม่รู้อะพม่าบ้านเราก็พูดภาษาไทยได้นะเธอ
แม่บ้านบอกว่าไม่เคยมีใครถูกผีเข้ารุนแรงแบบนี้นะ

พม่ามียืนยันนะมีคลิปไปสัมภาษณ์

พูดมา เจ้าชื่ออะไร เจ้าต้องการอะไร

ส้มปะเนี่ย เป็นผู้ชายผู้หญิง เป็นผู้ชายผู้หญิง เจ้าเป็นผู้ชายผู้หญิง เจ้าชื่ออะไร เจ้าชื่ออะไร

อีกรอบอีกรอบอะ อะไรนะ

ไปสัมภาษณ์คนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้คือ

นี่คือทีมข่าวของไทยรัฐนะฮะชื่อคุณตินะครับ
คุณตินี่ก็ไปลงพื้นที่เลยนะฮะ
ไปเจอคนที่โดนผีเข้าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปพูดมิงกระบามิงกระบา

เขาบอกผีเข้าเข้าอีกรอบหนึ่ง

เดี๋ยวคนที่จะปราบได้เนี่ยหมอปลา

จ้างเวลาแพ้ผีไม่ประกาศเลยเนาะ

อะเดี๋ยวจะขอลงไปดูอาการด้วยตัวเองหน่อย อืม

ให้พิสูจน์ให้พิสูจน์ ให้ถอดแล้วพิสูจน์

ติก็บ้านะไปถามมิงกระบา
ไปสวัสดีผีทำไมก่อนติ
ติก็โรคจิตชนิด หนึ่ง เรา ชื่ออะไร
แล้วติจะไปสวัสดีผีทำไม
ก็ผีก็อยู่เมืองไทยก็พูดภาษาไทยได้แล้ว
บอกมิงกระบาแล้วถามเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เออชื่ออะไร
นึง อ่าอ่าเปิดเปิดอะ คลิปอันไหนล่ะ คลิปอันหลังไม่
กี้เนี้ย ถ้าสมมุติผียังเข้าเนี่ยพญา คลิปอันหลังอะ
ผียังเข้าได้เลยเอา ใช่ไหม ล่ะ พญานาคมาช่วยอะไรไม่ เกี่ยว
อันนี้ไปที่บ้านของพี่ผู้หญิงคนนี้
หลังจากที่เขารู้เขาก็ไปตามสัมภาษณ์ไงว่าเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นไม่ได้อยู่ที่จังหวัดนั้นแล้วด้วยซ้ำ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

กูจะกินเลือดมันจะกินตับมัน

ลิ้นไวมากแป๊บอย่างเงี้ย
ไม่แม่ถ้ามาแล้วออกอะไรเหรอ

ตอนนั้นสัมภาษณ์สัมภาษณ์ผีแล้วนะ

ถุงยางอนามัยกลิ่นกระเพราไก่มาแล้ว

ทั้งสยิวทั้งแสบจริงไหมช่วงหน้า พูดง่ายๆมีไข่ดาวอยู่แล้ว
เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวมาฟังค่ะ
ไปค่ะ ปกติถุงยางมีรสสตรอเบอรี่ รสอะไรแปลก อืม
รสมิ้น ใช่ป่ะรสอะไรอีก หนุ่มต้องถามหนุ่มเมื่อก่อนหนุ่ม อืม ไม่รู้
ช็อกโกแลตรส โคล่ารสกล้วย หอม รช็อกโกแลต เออที่เมื่อก่อนต้องไปซื้อ
ญี่ปุ่นเนอะ ใช่เยอะมันหลากหลายอะอืม แต่ถ้าเป็นรสกะเพรา
มันไม่แสบเหรอวะ มันเป็นแค่กลิ่นไง นี่เขาบอกรสหรือกลิ่นนะคะ
อันนี้หมอเป็นกลิ่น มันเป็นกลิ่นมันไม่ใช่รสมดดำ
ใครจะเอากะเพรามาทาถุงถุงยางล่ะ คือ เขาถึงพูดคำว่าแสบใช่ ไหมไม่แล้วมันถึงเวลา
กลิ่นกะเพรา ไม่เป็นกลิ่นกะเพรา กะเพราไง อืม หมายถึงถุงยางเป็นกลิ่นกะเพรา
อะไรวะนะผิวเรียบ ผิว เรียบกลิ่นกะเพรา คือ เฟซบุ๊ก ผู้ บริโภคมีการ โพสต์ถึง ผลิตภัณฑ์ถุงยางอนามัยเจ้าหนึ่งผิวเรียบกลิ่น
นั่นคือถุงยางอนามัย รสกะเพราไก่เธอ เพจก็เลยสงสัยทันทีว่า อืม
มันไม่ใช่กลิ่นไงเขาเขียนว่ารสรสกะเพราไก่ ชาวเน็ตเห็นแล้วก็ตั้งสงสัยว่า
เฮ้ย ถ้าใช้ถุงยางกะเพราไก่ผิวเรียบกลิ่นกะเพราไก่ ซองมันสีดำ
ชีวิตรักเนี่ยมันจะกลายเป็นความแสบเกินต้านหรือเปล่า เขามันเป็นแค่กลิ่น
เมื่อกี้เขาเขียนว่าอะไรนะผ่านการทดลองถึงสามขั้นตอนหรืออะไรสักอย่าง
ไหนไหนมาดู ขออ่านอีกทีได้ไหมคะ ตรงหน้ากล่องอะ อะ
ดูหน้ากล่อง นี่ กะเพรา ไก่ผิวเรียบ เขียน ว่าอะไรพี่หนุ่ม ผ่านการทดลองมากถึงสามขั้นตอน
ทดลองอะไรอีกสามขั้นตอนนะ ทดลองกลิ่นเหรอ คงทดลอง ว่าไม่ว่าไม่แสบร้อนแล้วก็อาจจะแบบเออ เออ
เหนียวจริงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือไม่ไม่ไม่ทะลุไม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาเคมข้างหน้าเลยไงมันต้องแบบ ทุกวันนี้ก็ว่าเวลาจะซื้อของเราจะอ่านจากรีวิวถูกต้องไหม
ทางเพจก็มีคนเขาทางเพจก็ไม่รอช้าไปซื้อสินค้าดังกล่าวมารีวิว
ไม่มี ไม่แสบ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ควรลองเสริมสร้างประสบการณ์น่าตื่นเต้นด้วยกลิ่นกะเพราไก่

แต่ผู้บริโภคสงสัยว่ามันจะคาวไหม

อะเราลองให้แล้วนะกลิ่นกะเพราไก่

คิดลองจะดีกว่าดอกอะไรเนี่ย ตอกสดๆอ๋อ เสริมประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นด้วยกลิ่นกะเพราไก่เถอะ ก็จริง ขณะเดียวกัน
ก็มีคนแท็กกันมาเพียบเลยนะฮะเพื่อให้มาดูถุงยาง
นามัยไทยแลนด์ที่น่าจะมีขายเฉพาะ Thailand only อะซอฟต์พาวเวอร์แล้วหนึ่ง
เพราะถือว่าเป็นเอกถูกต้องปะล่ะมาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ที่ไหนก็มี
เพราะถือว่าเป็นกลิ่นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่รู้ว่าน่าหลงไหลไหมแต่ที่แน่ครั้งหน้าที่ได้กินกะเพราไก่
ก็พบดิวสุดปังนะส่วนลดแรงสูงสุดหกต่อลดอัตโนมัติ
ทันทีในคำสั่งซื้อเดียว ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
แจกสนั่นกับคูปองเงินคืนสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
แถมสมาชิกใหม่รับเงินคืนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือวันนี้เนาะ
ให้ทุกใจได้ทำดีช่องทางการบริจาคออนไลน์เพื่อสนับสนุนองค์กร
แล้วก็พบกับศิลปินสุดพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นวินเมธวินซีนุนิว
ตูต้นตะวันแล้วก็ลาสวันแล้วก็ลาสไอคอน
มาส่งต่อความสนุกความสุขให้กับคุณ
รวมไปถึงคูปองส่วนลดอีกมากมายค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
เวลาหนึ่งทุ่มตรงนี้เท่านั้นนะ จบรายการ เรานะดังนั้นต้องรีบเลยค่ะ จบรายการเราก็ต่อเลย

ไม่มันจะไม่มีได้ไงล่ะ มีไหม มีขายไหมใช่ไหม อุ้ย

ไปดูจริงว่าบางทีของถูกจริงคุณเข้าไปดูกัน
โอ้นี่ไงพอเติร์ดไปก็เต็มไปหมดเลย มีรสอะไรบ้าง
แต่ว่าแต่ว่ารสกะเพราในนี้น่าจะยังไม่มีแต่มีหลากหลายรสหลายกลิ่นเลย
มีคนมีกลิ่นปลาเค็มไหม

คงไม่ต้องใส่มากนะ

ถ้าใส่เดี๋ยวจะใส่แล้วจะกบกลิ่นปลาเค็มไม่
ว้ายไปไปไป พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ โอเค
ไปค่ะ

คนแชร์กันเยอะมากนะฮะสปีดจากนน
เขาออกมา call out ว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่รัฐบาลจะต้องดันวงการบันเทิงไทยของเราเนี่ยให้เทียบเท่าแล้วก็วงการบันเทิงไทยของเราเนี่ยถึงเวลาจะต้องพลิก พลิกโฉมประเทศไทยอะมัน กลายเป็นไวรัลฮะที่ได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยเลยเมื่อนนกุลเนี่ยเขาได้ออกมาคอเอาเขาลุกขึ้นมาพูดเรื่องรัฐบอืม อืมาลกับการสนับสนุนผลงานทางศิลปะบนเวที
ปี สองพันสิบเก้า เรามีนักท่องเที่ยวเกือบ สี่สิบ ล้านคนอยู่แล้ว ลองคิดดูสิครับว่าถ้าสามารถทำได้เท่าประเทศนั้นแล้วก็ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีวงการบันเทิงที่ดียิ่งขึ้นไปอย่างนี้อีกแน่นอนเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากถึงคนที่มีความรู้ความสามารถและมีอำนาจการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันหรือในอนาคตถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง

ปกติสิ ก็นี่อ่านให้คุณนี่ไง เออเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ
คุณมดดำคชาภาได้เผยคลิปที่ไปวัดร้างแห่งหนึ่งนะครับ
ที่เวียงจันทร์สถานที่แห่งนี้นะครับเขาเชื่อกันว่า
เป็นทางขึ้นลงของพญานาค โดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่า ไม่ใช่
คุณอ้ำอธิชาติเนี่ยพามาที่แห่งนี้ก่อน
แล้วก็ยังมีเรื่องเหลือเชื่อที่ทำให้คุณมดดำนั้น
ได้ปลดหนี้ได้หมดด้วย โดยคุณมดดำยังเปิดเผยนะครับ จริง
ถึงคลิปที่กลับไปไหว้ปู่อือรืออีกครั้งหนึ่ง อืม
ทีมงานเนี่ยก็ขอให้คุณมดดำล้วง นะฮะ ล้วงไห เออ มโนอะ
แปดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแปด
แต่ฉันว่าเป็นเจ็ดเก้าแปด แต่ เนี่ยนะฮะ
ไม่เคยถูกเลยอะ แฟนก็เข้ามาสาธุนะครับ

นะ มโนฟังเสียง อะฟังเสียงฟังเสียงสิ นี่มันชอบให้กูจับอะไรกูไม่รู้ แม่เอาไว้ก่อน
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า อ๋อเจ็ด คุณใส่แว่นแบบนี้เหมือนอาโนนะ
อันโนคนเหล็กอะ เออ คนเหล็กเหรอพี่
อันโนตวัสเนเกอร์อะ อีบ้าแปดเจ็ดเก้าเจ็ดฉันว่าเจ็ดเก้าแต่ไม่ถูกหรอกเจ็ดเก้าแปด ซื้อ ก่อน ฮะ อะไรวะอยู่ดีก็ พูดขึ้นมาไม่ถูกหรอกแต่ซื้อก่อนนะ ซื้อก่อน ครับ เจ็ดเก้าแปด ซื้อก่อน เมื่อกี้ยังไม่เชื่อเรื่องผีอยู่เลย ฮะเมื่อกี้ยังว่าเรื่องผีผีเข้าไม่เชื่ออยู่เลย
แต่พอล้วงล้วงล้วงหายจับลูกปิงปองซื้อหวยแล้วว่ะ

ไอ้นั่นเป๋า เป๋าตัง นะ คุณนี่นะ แล้วแม่เมื่อไหร่สามตัวตรงสามตัวโตจะเล่นเนี่ย เขาบอกอีกสองงวด เนาะ
ไอ้สามตัวตรงสามตัวตดเนี่ยนะโอเคพักสักครู่นะ

ไม่ได้ไง คุณนี่มัน ก็มันซื้อไม่เหมือนนั่งนั่งจดนั่ง ไม่ไปไหนไปไหนไม่ไปไหนมาเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เปิดรูปไป อ่านข่าวบ้านเจนนี่น่ารักน่ารักบ้านเจนนี่ อยู่มาก เอาไปดูบ้านเจนนี่หน่อย เปิดบ้าน เปิดบ้านคุณเจนนี่นะคะบอกยาม
ค่ำคืนมีการตกแต่งแบบโทนสีขาวสวยหรูน่าอยู่มากลองไปดูหน่อยซิภาพเป็นยังไงมา เป็น
วยงามของบ้านที่เจ้าตัวตั้งอกตั้งใจตกแต่ง
ถีพิถันนั่นก็คือโซนรับประทานอาหารภายในห้องครัว
บอกว่าสวยแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะแน่นอนว่างานนี้เนี่ยโอ้บรรดาแฟนคลับ
รวมไปถึงคนรักบ้านต้องร้องว้าวค่ะ

แบบที่พี่เจนนี่ชอบกับแส

มากทุกมุม เขาใช้ต้นไม้กับแสงสีสวยเลย อืม นะ มีอีกมีอีกข่าวหนึ่ง
ชาลี นะไปดูสิคุณชาลีนี่ ลองดูสิ คือทำคลิปน่ารักสุขสนานนี่แหละให้แฟนคลับ

ติ๊กต๊อกตอนนี้เขาเรียกคุณแน็กว่าคุณชาลี

หวยนั่นแหละพร้อมด้วยแบบเอ้าแค่พอรุ้นนะ
ฟิลนี้พอได้ไหมจ๊ะ หกห้าสาม
ป้าช่วยตบมือน่ารัก

เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปด เฮ้ยตรงโต๊ะไม่มี กับแปดเจ็ดเก้า ให้มันตรงโต๊ดไปเธอ ไม่ในอนาคตมันจะมีตรงและโต๊ดขึ้นมาบนดินแล้วค่ะ
งวดนี้ไม่ คุณรู้ได้ยังไงอะ อ้าวฉันอ่านข่าวสิเธอเธออ่านข่าวที่เธอไม่รู้เหรออีกหน่อยเขาจะทำเป็นหวยบนดินแล้วเธอไม่รู้เหรอคะ
นานหรือยัง นะก็ประกาศไปแล้วค่ะผ่านคอรมอไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ ไม่แต่อันนี้ก็คือมันมันจะได้ไม่มีไม่มีอั้นไม่มีการล็อกเลขหรือแบบไม่มีการแบบนี่ไง
ไม่มีอั้น แต่มันจ่ายน้อยกว่า ไม่มีอั้นแล้วต่อไปนี้เพราะว่าเป็นข้างบนแล้ว เขาจ่ายเท่าไหร่ ใช่ กว่า
รู้สึกจะจ่ายน้อยกว่าไม่รู้ใต้ดินเท่าไหร่อะ
คือเขาจะต้องเอา ไม่รู้ผมไม่เคยเล่น โอ้จะจริตไปละเหนื่อยหนุ่มแอป
สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ พี่เบรกละ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม